สำหรับทีมวอเล็กบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ
พวกเขานั้นถือว่าเติบโตมาจากโรงเรียนภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ซึ่งที่นั่นเขาขึ้นชื่อครับในการสร้างนักตบลูกยางขึ้นมาติดทีมชาติหลายต่อหลายรุ่นนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
อ่า
โรงเรียนภูเขียวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอยู่ข้างหนองผักปังอ่างเก็บน้ำชลประทานขนาดใหญ่ค่ะ
ความยาวรอบหนองผักปังประมาณ สาม กิโลเมตร
หนองผักปังจึงกลายเป็นลู่วิ่งทางธรรมชาติชั้นเลิศของนักวอลเลย์บอลชายโรงเรียนภูเขียว

หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลชายโรงเรียนภูเขียวบอกว่า
รอบหนองผักปังห้ามเกิน สิบสาม นาทีต่อรอบ
กำหนดสัปดาห์ละหนึ่งรอบเท่านั้น
เพื่อเพิ่มพละกำลังแต่ป้องกันไม่ให้เกิดอาการเหนื่อยล้า
ถ้าเช้าวันไหนไม่ได้วิ่งรอบหนองผักปัง
จะวิ่งเหยาะๆในสนาม
ได้ความอดทนครับได้ความอดทน

เวลาเราในเกมการต่อสู้การแข่งขันเนี่ย
ถ้าสมมติว่าเกมมันยาวต้องเล่นถึงห้าเซตเนี่ย
ถ้าเราไม่ฝึกตรงนี้เด็กจะเด็กจะไม่ถึง

ด้านเทคนิคกำหนดฝึกซ้อมทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์
ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา
เริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานฝึกเสิร์ฟรับบอลตีบอล

เพื่อชี้จุดบกพร่องของแต่ละคนให้นำไปปรับแก้
คือผมจะชอบเด็กที่ไม่เป็นมานะครับ
เพราะว่าถ้าเด็กไม่เป็นเลยไม่เคยเล่นมาก่อน
มาเริ่มต้นจากเราเริ่มจากศูนย์นะครับ
เริ่มแต่จับมือเริ่มแต่ฝึกก้าวขา
การออกมือออกอะไรมันจะมันมันมันจะเป็นไปตามที่เรากำหนด

เคยมีเด็กบางรุ่นที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองว่า
โอ้โหเบสิกดีที่สุดนะครับ
เบสิกดีที่สุดนะครับทั้งทั้งที่ตัวเล็ก
ครูเจริญสร้างความสามัคคีจากการทำงานร่วมกันเป็นทีม

จะต้องช่วยกันทำการเกษตรที่บ้านครูเจริญ

เพียงพอแก่การบริโภคประหยัดรายจ่ายของทีม
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตลอดระยะเวลา สามสิบสอง ปีนับตั้งแต่ปี พศ
ที่ครูเจริญสร้างทีมวอเล็กบอลชายโรงเรียนภูเขียว
ลูกศิษย์ติดทีมชาติชุดเยาวชนและชุดใหญ่รวมแล้วหลายสิบคน
ครูเจริญเคยอยู่ในคณะผู้ฝึกสอนชุดคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสาม ปีพศ สองพัน
ที่ประเทศฟิลิปปินส์ ชุดนั้นมีสุภชัยจิตจำรูนศิษย์โรงเรียนภูเขียว
เป็นกัปตันทีมชาติไทยพร้อมสิทธิ์ร่วมโรงเรียนรวมกันถึงสี่คน
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน